ไล่เรียงกันมาเนี่ยณขณะนี้ผู้เสียชีวิตคือสิบสี่ศพนะฮะ

แต่ยังมีรายงานเข้ามาเพิ่มเติมว่าหลายคนที่บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาก็อาจจะไม่ไหวยังสาหัสอยู่อีกสิบกว่าคนนะครับ
มีรายงานว่าอาจจะมีการถอดเครื่องช่วยหายใจนะคะ
เพราะวินาทีที่เกิดเหตุเนี่ยมันรุนแรงเหลือเกิน
บางคนบอกนี่คือทะเลเพลิง
และนี่คือภาพล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมา

ถ้าฟังจากที่คุณเปิ้ลคุยกับเรานะ

เมื่อช่วงก่อนหน้านี้ ที่คุณสิริวัณรักษัตริย์

ค่ะเจ้าหน้าที่สพพลูหลวงเรียกไป

มายืนยันกับบรรดาญาติของผู้เสียชีวิต
หรือว่าผู้ที่บาดเจ็บ ว่าเจ้าของ เขาจะรับผิดชอบเยียวยาชดใช้ดูแลให้แน่

แล้วไม่ได้มีอิทธิพลอะไรยังไงทั้งสิ้น

หลายคนก็สอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่า

คุณเปิ้ลยืนยันว่าเจ้าของเนี่ยเขาก็อยู่พบเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
คือไม่ได้หนีไปไหนเลยก็คืออยู่ช่วยเหลือคนที่ยังอยู่ด้านนอก
แล้วก็รอจนกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกให้ไปพบเพื่อสอบปากคำ

แต่ยังไม่สามารถมาด้วยตัวเองได้
เนื่องจากคุณเฟิร์นและแฟนนุ่มต้องไปพบเจ้าหน้าที่ที่สพพลูตาหลวง
สพพลูตาหลวงเป็นพื้นที่เกิดเหตุนะครับส่วนนี้คือคุณเปิ้ลนะฮะ

ใช่ที่คุณสิริวัลได้พูดคุยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คุณเปิ้ลเนี่ยบอกว่าคุณเฟิร์นจนถึงขณะนี้ตั้งแต่เกิดเหตุสภาพจิตใจยังย่ำแย่
มีอาการเครียดมาก แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมอบหมายให้คุณเปิ้ล
ที่เป็นผู้จัดการคนหนึ่งของพื้นที่เมาเท่นเนี่ยนะฮะ
มาติดต่อประสานงานกับญาติผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้บาดเจ็บและผู้ที่บาดเจ็บ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทยอยโทรศัพท์ไปคุยเบื้องต้นหลายคนแล้ว
โดยขอให้ญาติของผู้ที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ
ทำตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่
ที่เขาให้มาแจ้งเหตุ หรือว่ามาลงทะเบียนต่าง
ขณะเดียวกันเรื่องของผู้เสียชีวิต
ที่จะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลไปตั้งศพที่ไหนเนี่ย
ไปแสดงความอาลัย และจะส่งเงินช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นไปให้
ผู้ที่บาดเจ็บก็จะมีการพูดคุยกันต่อไป
ว่าจะเยียวยาอย่างไรยืนยันว่าจะไม่ทิ้ง
และไม่หนีอย่างแน่นอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าคุณเฟิร์นเจ้าของร้านอยู่ช่วยเหลือตลอด
ในช่วงที่เกิดเหตุมีผู้ที่หนีออกมาจากผับ
ช่วงที่เกิดเพลิงไหม้ แล้วคุณเฟิร์นเองเนี่ย
ยังช่วยเหลือเอาผ้าห่มหรือว่าเอาชุดปฐมพยาบาล
ไปช่วยในเบื้องต้นไปตะโกนบอกทางออกก็มี
นี่อันนี้เบื้องต้นที่ทางคุณเปิ้ลเขาบอกเอาไว้นะฮะ
ส่วนการสอบสวนเกี่ยวกับที่มาที่ไป
หรือว่าการดูแลความปลอดภัยประตูทางออกประตูหนีไฟ
การเปิดผับถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไร
เดี๋ยวคงต้องรอฟังรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
นี่คือภาพล่าสุดที่สพพลูตาหลวงที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ

ใช่ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่านอกจากประเด็นของคุณเฟิร์นแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งประเด็นที่โลกออนไลน์พูดถึงกันเยอะค่ะ
ก็คือโพสต์ของดีเจหนุ่ยซึ่งก็เป็นวงดนตรีประจำวันจันทร์
ของวันจันทร์ของผับอะนะคะโพสต์นี้ค่ะ
เนี่ยเขาบอกเขาเป็นหนึ่งวงที่เล่นประจำอยู่ร้านเมาเท่นวันจันทร์ ครับ
สิ่งที่น่ากลัวและคิดอยู่เสมอคือทางเข้าออกเพราะมันแคบมาก
มีบูธซาวกั้นตรงกลางทางออกและทางเข้ามีแค่ทางเดียว
ชั้นให้นึกถึงประตูผลักตามคอนโดสองชั้น
ด้านนอกหนึ่งผลักด้านในอีกหนึ่งผลัก
และสิ่งที่บุไว้ด้านบนเพื่อทรัพย์เสียงก็คือเชื้อเพลิงชั้นดี
เขาบอกว่าเขาก็ระแวงตลอด
เวลาวงไปถึงจะมีสมาชิกวงเดินไปตามกาดหน้าร้านมาเปิดประตูด้านหลังร้าน

คือเขาบอกว่าวันนั้นเขาไม่ได้ไปเพราะมันไม่ใช่เวร
เวรเขาคือวันจันทร์แต่เมื่อวานคือวันพฤหัสบดี
เขาแค่ต้องการจะสื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เขากังวลมาตลอดเวลาที่ไปทำงานที่ผับนี้
แล้วก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เขากังวลมันจะเกิดขึ้นจริง

ต้องให้กาดเนี่ยพามาเปิดประตูด้านหลังร้านแล้วพาขึ้นไปทางขึ้นเวทีเลย

ก็คือลักษณะประตูด้านหลังตรงข้างเวทีนั่นแหละ
ทีนี้พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณหนุ่ยบอกว่ากาดจะล็อกด้วยแม่กุญแจทันที
จะไม่มีใครสามารถเข้าออกได้นอกจากตามคนดูแลมาไขแม่กุญแจเพื่อเปิดเท่านั้น
และแน่นอนพอเกิดเพลิงไหม้มีหลังคาซับเสียงเป็นเชื้อเพลิง
ทุกอย่างมันเลยเกิดขึ้นเร็วมากบวกกับลูกค้าเต็มร้านเมา
ใครวิ่งทันก็ทันใครไม่ทันก็กองอยู่หน้าประตู
สำหรับดีเจหนุ่ยเองเขาบอกเลยว่าสงสารนักดนตรีที่เสียชีวิตในกองเพลิงมาก
บางคนทรมานอาการไม่ดีเลยหดหูมากเป็นห่วงจากใจ
ก็ขอให้พระคุ้มครองนะคะ
ซึ่งทีมข่าวเราก็ได้คุยกับดีเจหนุ่ยนะ
เขาบอกเขาเล่นที่ร้านนี้มาตั้งแต่ช่วงที่ร้านเปิดแรก

กังวลมาตลอดเลยจริงลองฟังเสียงเขาดูนะคะ
ใช่ครับประตูมันมันแคบมากแล้วอีกอย่างหนึ่ง

ซึ่งก่อนจะออกไปข้างนอกนั้นนั้นยิ่งยิ่งเล็กกว่า
เพราะว่ามันเขาเปิดแค่จากภาพที่เห็นคือมันเปิดแค่อันเดียว

ได้ถูกต้องครับแล้วก็ทุกคนแบบเหมือนซอมบี้วิ่งกรูเข้าไปอะไรอย่างนี้

ซึ่งทุกที่ที่ผมไปเล่นเนี่ยผมก็จะสังเกตทางหนีทีไล่ไว้ก่อน
เพราะว่าสิ่งสิ่งแรกที่กลัวคือการทะเลาะวิวาทข้างใน
นี่คือหนึ่งในผู้ที่ทำงานที่นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วเขายืนยันเรื่องของผังของร้าน ค่ะ
โดยเฉพาะประตูเข้าออกประตูหนีไฟ
ท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไประงับเหตุเมื่อคืนนี้
บอกว่าวินาทีแรกที่ไปถึงพื้นที่เนี่ย
เพลิงที่ลุกไหม้อยู่ที่เมาเท่นบีเนี่ยค่ะ
สูงแบบร่วมห้าเมตรได้อะ ห้าเมตรเลยเหรอคะ?
สูงมากนะครับ มาถึงก็เห็นนักท่องเที่ยวชายหญิงต่างวิ่งหนีตายกันอย่างอลหม่าน
ที่อนาจที่สุดก็คือเห็นนักท่องเที่ยวหลายคนไฟท่วมร่างวิ่งออกมา
กู้ภัยท่านนี้บอกกับเรานะครับ นี่ฮะแล้วมีภาพนี่ฮะ
ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย

ไปช่วยกันระงับเหตุไปช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ
แล้วพอระงับเหตุได้ระงับเพลิงได้
ต้องเข้าไปค้นหาผู้ที่อาจติดค้างอยู่ข้างใน
แล้วไปเจอผู้เสียชีวิตติดอยู่ตามจุดต่าง
กู้ภัยบอกว่าบางคนเนี่ยถูกเพลิงไหม้ดำเป็นตอตะโกแล้วนะครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิสว่างโรธสัตหีบนะครับ
เป็นทีมแรกที่มาถึงที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่ามาถึงเนี่ยเพลิงลุกไหม้
ถึงหลังคาแล้วเปลวเพลิงพุ่งสูงเนี่ยน่าจะสูงกว่าห้าเมตร
มีคนเจ็บวิ่งหนีกันออกมาเยอะแยะไปหมด ต้องช่วยลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
คนไม่เจ็บเองตอนนั้นก็อลละหมานโกลหนกันไปหมด
แล้วคนเจ็บวิ่งออกมาเยอะไหมครับ ประมาณ
เสียงระเบิดตามมา คือเสียงระเบิดก็คือการอัดอากาศ อากาศของของไฟมันไม่มีที่ออก ครับผม มันจะออกได้ทางเดียวคือประตูหน้า
ก็ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มประตูนะครับ
ระเบิดตึ้มตึ้มตึ้มแล้วก็เราก็จะเห็นคนที่วิ่งออกมา
ก็เป็นแผลเบิร์นหมด ผมก็เลยโทรแจ้งกู้ภัย
แจ้งกู้ภัย ก็มีการประสานกู้ภัยก็ออกมาช่วย ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย ใน
ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะก็วันนี้เป็นวันวันที่มีคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่

เราได้ข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปช่วยรองับเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบพื้นที่ผับแห่งนี้
มีประตูเข้าออกอยู่ทั้งหมดเนี่ย
บานนะค่ะแต่ว่าบานนึงเนี่ยมันถูก
บุเอาไว้ด้วยโฟมที่อยู่ด้านข้าง
นี่คือประตูที่หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ

แล้วต้องเดินผ่านประตูที่สอง
ตรงนี้จะมีกาดเขาคอยดูว่า
คุณเข้ามาแบบไหนอะไรยังไง

อายุถึงยี่สิบหรือเปล่า
เข้าประตูที่สองไปก็จะถึง
จุดที่เป็นโซนของลูกค้าแล้ว
แต่ต้องผ่านช่องตรงนี้หน่อยหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเขาจะมีเหมือนกับเป็น
ที่กั้นสำหรับพวกซาวต่าง

มีแต่โต๊ะไว้ให้วางเครื่องดื่ม
แล้วคุณก็ยืนไปเต้นไปดูดนตรีไป
มีเวทีคอนเสิร์ตลักษณะแบบนี้นะครับ
อีกหนึ่งประตู อยู่ด้านหลังนู่นเลย

เป็นประตูที่พนักงานของร้าน

คือคุณจะไม่ต้องผ่านประตูเหมือนลูกค้า
แต่จะผ่านเข้าออกด้านหลังได้
ต้องมีกาดเขาคอยเปิดปิดล็อกให้

เดี๋ยวมีคนมาดื่มมากินแล้วฉวยโอกาส
ในการหนีออกทางประตูหลัง
มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

มีนักดนตรี บอกทำไมประตูข้างหลัง
ไม่มีใครบอกว่าออกทางนี้ได้

แต่ประตูข้างหลังมันเหมือนมีสองชั้น

นี่นะฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
ที่สำคัญก็คือเรื่องของการบุพื้นที่เพื่อเก็บเสียง
เนื่องจากเป็นผับก็คงไม่อยากให้เสียงเนี่ย
มันกระจายออกไปเยอะแถวนั้นมีบ้านมีชุมชน
ด้านในเป็นอย่างนี้นะฮะตอนที่เพลิง

สงบแล้วแล้วก็เข้าไปตรวจสอบพื้นที่กัน

ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้บุแค่ข้าง
ข้างไง อืมข้างบนเนี่ย
ข้างบนที่เป็นฝ้าเพดานโดยปกติถ้าตามบ้านเรือนคือฝ้าเพดาน ค่ะ
แต่เขาก็ใช้โฟมเนี่ยฉีดเข้าไปเพื่อเป็นวัสดุในการบุเสียง
แต่ไม่ได้ใช้ที่บุแบบข้างที่เป็นกำแพงนะ

เขาไม่ได้เดินสายไฟที่ด้านล่างพื้นเพื่อต่อไปยังเวทีหรือจุดต่าง

เขาเลยเดินสายไฟไว้บนฝ้าแล้วมีการฉีดสารเคมีที่เป็นโฟมเข้าไป

แข็งตัวแล้วมันก็จะเคลือบสายไฟอยู่
แล้วก็จะเก็บเสียงไปในตัวด้วย
คาดว่าอาจมีการ ลัดวงจรของไฟฟ้าหรือไฟฟ้าช็อตอะไรเกิดขึ้น
พอไฟฟ้ามันช็อตปุ๊บ โฟมที่เคลือบอยู่ที่เป็นสารเคมีมันก็ละลาย
พอละลายมันก็ลามเลยทีนี้
ประกายไฟแล้วมันก็ปึ้งลงมาข้างล่าง
แล้วมันก็ลามทั้งหมดเลยเพราะว่าทั้งผนังทั้งฝ้าเนี่ยเป็นวัสดุไวไฟทั้งหมด

แต่ว่าผู้ที่เขาไปอยู่ด้านหน้าเวทีที่เราคุยด้วยใช่ไหม
บอกว่าได้ยินเสียงปึ้งจากฝั่งซ้ายมือของเวทีดนตรี

ใช่แล้วก็บอกว่าเห็นไฟมันย้อยลงมาจากข้างบนตกลงมาข้างล่าง

ทีนี้ก็ตามมาด้วยไฟไหม้แล้วก็กลหนวุ่นวายเลย
นี่ล่าสุดผู้สื่อข่าวเราได้ข้อมูลมานะคะว่าเขามีการเปิดฝ้าซ่อมสายไฟในวันที่สามและวันที่สี่นะ

ที่ผ่านมาวันที่สามเนี่ยเหมือนไฟด้านบนที่เขาที่พี่อุ๋ยบอกว่ามันเดินสายไฟไว้แล้วมีไฟเทคอะค่ะ

มันร่วงลงมาแล้วเขาซ่อมฝ้าเพื่อจะเอาไฟนี้กลับขึ้นไป
แล้ววันที่สี่มันวันที่สี่คือเมื่อวานเนาะวันเกิดเหตุ

จะมีประเด็นเรื่องคัทเอาท์ไม่ทำงานด้วยนะคะ
ซึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่แหละ

แล้วก็เขาก็มาดื่มมากินกันเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมา

ต่อเนื่องถึงวันนี้คือวันที่ห้าสิงหาคม
ใช่โอ้นี่คือลักษณะของผนังเหรอคะ
อะแน่นอนแหละเหตุการณ์นี้นะ
ขนาดคนที่ไม่ใช่ญาติยังใจสลายเลยค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงตรงนี้หน่อยไหม อ่า
นี่นะครับ วัสดุผนัง เนี่ยเป็นโฟม

ตัวติดไฟชั้นดีอะข้างในเหมือนจะเป็นใยสำลีอะ

แต่ว่ามันลึกมากเลยนะครับเนี่ย
กว่าจะถึงชั้นที่เป็นปูน
นี่เป็นสำลีนะ จุดไฟติดชั้นดีเลยครับ

กว่าจะแงะดูแล้วไปถึงชั้นปูน
แม้จะไม่ใช่สาเหตุแต่นี่ก็คือเชื้อเพลิงอย่างดี

ทั้งหมดบนเพดานแล้วก็ฝ้าด้านข้าง
ผนังด้านข้างอะคือเอาจริงนะคนที่อยู่ข้างในก็เหมือนโดนล้อมรอบอะค่ะ ถ้า

ใช่ค่ะถึงแม้จะมีหลายประตูแต่ประตูที่ใช้งานได้

หลายคนแสดงความเสียใจหลายคนบอกว่าโอ้โหดูแล้วมัน มันสะท้อนในอกมันสะท้อนใจจริง
ขนาดไม่ใช่ญาติยังรู้สึกใจสลาย
แน่นอนว่าญาติเนี่ยมันเกินกว่าคำว่าใจสลายไปมากเลยนะคะ
อย่างที่เราได้คุยกันไปนะทั้งคุณแม่ของนักร้องนำค่ะ
นักร้องนำที่มาแทนเพื่อนคุณชัดชัยชื่นค้าหรือว่าอิ่ม
ที่ขึ้นมาแสดงเมื่อคืนเพิ่งมาเล่นผับครั้งแรกเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วเขาก็เสียชีวิตเลยนะคะ
นี่คุณแม่ค่ะคุณแม่เล่าบอกว่าเมื่อวานเพิ่งคุยกับลูกชายไปเองนะ
ลูกบอกว่าเออแม่เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยไปร้องเพลงแทนเพื่อนนะ
แม่ก็เล่าว่าลูกชายเนี่ยรับงานร้องเพลงกับเพื่อนตามร้านอาหารอยู่แล้ว
เนี่ยคลิปทางซ้ายมือนี่คือเหตุการณ์ก่อนที่มันเกิดเหตุนะอิ่มร้องเพลงอยู่บนเวทีนะคะ
แม่บอกว่าวันนั้นเนี่ยอิ่มไปร้องเพลงในผับครั้งแรกแทนเพื่อน ขับรถมาจากอำเภอเนินพระ จังหวัดระยองค่ะ
บอกไม่คิดเลยว่านี่จะเป็นการร้องเพลงครั้งสุดท้ายของลูกชายและเป็นการคุยกันครั้งสุดท้ายระหว่างแม่กับลูก
รับงานแทนคิมอุ่นนะคะแม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ มันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอยู่ดีๆก็

ส่วนอีกคนนึงที่เป็นผู้สูญเสียนะคะก็คือ ครอบครัวของนายกรวิทย์เมงคัมมีเด็กอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
เห็นศพหลานชายนี่คือล้มตึงลงไปเลยค่ะ
เป็นลมเลยนะคะดำได้แค่ร้องไห้แล้วกอดร่างหลานชาย

คุณปล่อยหลานฉันเข้าไปได้ยังไงในเมื่อเขาอายุไม่ถึง
อายุสิบเจ็ด เออเขาก็ได้สิบเจ็ดปีเลย ยังมาตั้งไหนนี่แล้วเข้าไปนั่นน่ะ จังไดจังไห้
อีกหนึ่งครอบครัวของผู้ตายนะคะ
ครอบครัวของนางสาวสวิตาจันทา
พนักงานแคทเชียร์ที่เสียชีวิตตรงทางออกผับอะค่ะ
ก็มีการนำทูบมาจุดหน้าผับบอกกล่าว
เชิญดวงวิญญาณกลับบ้านที่นครราชศรีมา
คุณแม่เนี่ยเอาแต่ร้องไห้นะคะ
แล้วก็พูดแค่ว่ากลับบ้านกับแม่นะลูก
ซึ่งครอบครัวเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
พอมาเห็นสถานที่จริงยิ่งหดหู่
แล้วก็ติดใจเรื่องประตูทางเข้าของผับ

เหมือนให้คนเข้าไปแต่ออกไม่ได้
แล้วผู้ตายเนี่ยเพิ่งมาทำงานที่นี่

แต่อยู่ช่วงในการของระบาดโควิด สิบเก้า
เลยต้องมาทำงานสำรองที่นี่ก่อน
แล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายก็ต้องมาตายในผับแบบนี้
ก็แม่ไปเรียกลูกอยู่กับแม่เถอะลูก ก็ไม่ต้องเห็นหรอกก็รับตานึกภาพว่าประตูน่ะมันคงมีเขากันคนออกน่ะคนมันถึงได้ตายมา
นั่นดิเขากันคนออกเขาไม่ได้กันคนเข้า ส่วนอีกหนึ่งจุดที่จะพาคุณผู้ชมไปดูคือ

ผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บจากเหตุการณ์นะคะ
ซึ่งตลอดทั้งวันเนี่ยมีคนมาลงทะเบียนแค่เก้ารายค่ะ

เยาวชนอีกคนนึงที่อายุสิบแปดปีที่เสียชีวิตนะคะ
พี่ชายบอกว่าน้องเนี่ยบอกที่บ้านว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้าน

พอเกิดเหตุไฟไหม้แล้วมีคนโทรมาบอกว่าน้องสาวติดอยู่ในผับ

เบื้องต้นตอนนี้พี่ชายบอกครอบครัวยังไม่ได้รับการติดต่อ
จากเจ้าของหรือผู้เกี่ยวข้องเลย

ก็เลยมาลงทะเบียนกับทางเทศบาลเอาไว้ค่ะ เขาก็แค่อยากมาเช็คดูว่าเขามีความรับผิดชอบยังไงไหมกับผู้ เสียชีวิตอย่างเงี้ยครับก็เลยมาลองดูเฉยๆนี่ดูแลตามกฎหมายในส่วนของเขาแหละครับพี่ว่าเขาควรจะดูแลตรงไหนมั่งอะไรมั่งครับผมไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกครับ ผมไม่ทราบเลยครับดู
เบื้องต้นนะตอนนี้นะคะ
ร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยถูกส่งไปที่ส
สถาบันนิติเวชวิทยาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องมีการตรวจอัตลักษณ์บุคคล

บำเพ็ญกุศลตามศาสนาค่ะ

เพราะว่าสิบสามศพที่อยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ย

ใช่เพราะว่าถูกไฟไหม้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

หรือว่าความผิด

ความบกพร่องต่างของสถานที่เนี่ย

หรือว่าไลน์ที่หน้าจอนะฮะ
ว่าเอ๊ะเขาเปิดเขาขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่า
ทำไมไม่มีทางหนีไฟ

สัญญาณแจ้งเหตุต่าง

เอาผิดกับใครอะไรยังไงได้บ้าง ค่ะ